ทีนี้เนี่ยนะฮะพอหลังจากที่คุณอาร์ตเขารู้ว่าตัวเองเนี่ยคุณผู้ชมครับ

หลังจากนั้นเนี่ยเขาเริ่มชอบลองของ

ภาษาเด็กครับอายุประมาณสิบ สิบหก สิบเจ็ดตอนนั้นกำลังเริ่มเกเรเลยครับ
ตอนกลางคืนก็ไปขี่มอไซค์เล่นกันเป็นเด็กแว้นสมัย

ก็ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นข่าวกับพวกเล่นผีถ้วยแก้ว

ก็เลยชวนเพื่อนไปเล่นกันไหม ไปเล่น
ไปเล่นผีถ้วยแก้วกันที่บ้าน ล้าง หมู่บ้านหนึ่งแถวบ้านอืม อืม
บ้านหลังนี้ทุกคนที่เคยไปเล่นเจอหมด
เจอกระทั่งเป็นดวงวิญญาณแบบเหมือนเหมือนเหมือนดวงวิญญาณของของญี่ปุ่น
ที่มันเป็นลูกลอยตามรถหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
เราก็ไม่เชื่อเราก็ไม่เห็นเราก็ไม่เชื่อว่า

ครั้งแรกเลยไปเล่นก็วางก็แบบท่องคาถาคาถาเสร็จปุ๊บ
ก็ยกมือไหว้ขอเจ้าที่เขา
ใครที่อยู่แถวนี้ให้มาให้มาเข้า อืม
ไปสี่คนจำได้วันแรกที่ไปสี่คนคือเพื่อนสนิทหมดเลย
ซึ่งทุกคนสี่คนเนี่ยไม่มีใครแกล้งแน่นอนไม่มีใครแบบดันแก้วอะครับ
แค่แตะเบาๆแตะเบาๆแบบแตะนิดเดียวครับ
แก้ววิ่งแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเฮ้ย

ว่ามันว่ามัน คิด ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยคนอื่นมันดันหรือเปล่า อ่า
ผมก็บอกถ้าเป็นภาษามึงอย่าแกล้งดิ

มันไปเองไปไปไปแต่โชคดีที่วันแรกที่ไปเล่นนะครับ
เขาเป็นดวงวิญญาณที่ใจดี เป็นดวงวิญญาณที่แบบเหมือนขี้เหงาอะ
คุณจำได้ไหมเขาบอกชื่อ
คนพม่า เป็นคนพม่าอยู่ตรงนั้นมาอยู่ตรงนั้นมาร้อยกว่าปี อุ้ย
แล้วก็ถามผมก็ถามว่าทำไมถึงทำไมถึงอยู่ตรงนี้นานจังเขา
เขาบอกในสมัยหนึ่งเขาเคยฆ่าคนเก้าคน
แล้วก็เป็นเวรกรรมที่ต้องอยู่ตรงนี้
วิ่งไปตามตัวอักษร ใช่เขาบอกว่าทำอะไรเชือด ขอคำ

วันแรกออกดีๆเลยวันแรกแบบเออก็ได้นะแต่วันหลังมาคุยกันอีกนะเขาเหงาบอก
ก็หายไปแป๊บนึงก็แบบก็มานั่งคุยกันว่ามันเกิด
เฮ้ยจริงป่ะวะ ทุกคนก็บอกกูไม่ได้แกล้งแน่นอน

ไปใหม่อีกผมไปอยู่นานไปเป็นเอาจริงๆไปเป็นปีอะครับ
ชอบชอบไปเป็นปีปีสองปี
แต่เห็นว่ามีครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะระหว่างที่เล่นผีถ้วยแก้วอยู่

ที่ในหมู่บ้านนี้แต่อีกหลังหนึ่ง

คนอยู่บนหลังคาแล้วมันบอกมันเห็นคนนั่งอยู่บนหลังคา

ปล่อยวิ่งแล้วแล้วผมก็จำได้ว่าตอนนั้นน่ะ
เคยมีคนบอกว่าให้เอาทูบปักกลางแก้ว แล้วก็หงายขึ้น

แต่สิ่งที่เห็นคือเป็นมือขึ้นอย่างนี้

เป็นควันเรื่องนี้มีพยานประมาณสี่ห้าคน
หงายอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็หงายปุ๊บเนี่ยเป็นควันรูปมือขึ้นอย่างเงี้ย

เราจะมีเราจะเปิดแก้วแล้วควันผ่านฟึบแล้วก็ออกแล้วก็คว่ำแก้ว

ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะเป็นมือขึ้นมาอย่างนี้
เป็นควันรูปมือขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ

ใช่เป็นอย่างนี้เลยครับเป็นอย่างนี้ยังจำได้อยู่เลย

ใจหายแวบเลยครับคือ ความเชื่ออย่างหนึ่งเคยซึ่งผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย
เขาบอกว่าอะไรผีออกจากแก้วที่มันเป็นผีออกจากแก้วจริง
เขาจะเข้าคนที่จิตอ่อนที่สุดในกลุ่ม
ผมกลัวกลัวตรงนี้คือไม่รู้ว่าเขาเข้าไปแล้วเขาจะเป็นยังไง

ผมเคยเล่นนะก็คือเนี่ยเล่นกันอย่างเงี้ยคือคนที่มาเข้าเนี่ยเขา
ผมจำชื่อไม่ได้แต่ผมจำนามสกุลได้นามสกุลก็คือฟักปมนา
ก็ถามว่าเขาเป็นอะไรตายเขาบอกเขาโดนงูกัดตาย
ก็ถามว่าตายที่ไหนเขาบอกที่วัดชื่อนี้ชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ผมขับรถไปที่วัดเลยแล้วไปถามเลยนะ

โดนงูกัดตายอยู่ที่นั่นจริงแล้วผมไม่ได้เล่นที่วัดนั่นด้วยนะ
ผมเล่นอยู่ที่อื่นแต่เขาบอกเขาตายอยู่ที่วัดเนี้ย
เขามาอยู่แถวนี้พอดีเขามาอยู่ ที่เราเล่นพอดีเออก็

มีครั้งหนึ่งไปเล่นผีถ้วยแก้วแต่เกือบจะกลับออกมาไม่ได้อยู่แล้ว

ออกแล้วแล้วเพื่อนมันมันแบบ ไปพูดอะไรผมจำผมจำรายละเอียดมากไม่ได้
แต่ไปพูดอะไรสักอย่างไม่รู้อะแล้วก็แบบ เดินกลับมาเดินกลับมาที่รถ

ผมก็เปิดกระจกลงสี่ข้างสี่บานเลยแล้วผมเออบ้านอยู่นี่
ถนนคือตรงนี้ผมจอดรถอยู่ตรงนี้ซึ่งยังไงขับรถก็ต้องขับผ่านบ้าน
พอขับผ่านบ้านผมก็กดรถกระจกลง แล้วมันก็เป็นลมเย็นๆวาบเข้ามา
แบบปุ๊บแล้วก็ เราก็แบบใจไม่ดีอะ กดกระจกขึ้น อืม
กระจกไม่ขึ้นทั้งสี่บานเลย กระจกไม่ขึ้นหมดเลยทั้งสี่บาน

พอกระจกกระจกไม่ขึ้น ก็เลยแบบขับรถขับรถพยายามจะขับรถออกจากตรงนั้นนะครับ
ก็เป็นเสียงเหมือนเหมือนอะไรติดอยู่ใต้รถอะ
ก็เอาไงกันดีวะ ผมก็เปิดลงไปก็มองใต้รถเนี่ย
ก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็หันไปยกมือไหว้ทีนึง
ขับออกก็ไม่มีอะไร ก็ปกติก็ออกได้ปกติ
แสดงว่าเจ้าที่เขามีคนไปลบหลู่เขา
ใช่ไอ้เพื่อนคนนี้แหละ

แต่แค่ นั้นไม่พอนะครับเพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ ใช่
คุณอาร์ตเนี่ยไปลองไปลองของเนี่ยนะฮะปรากฏไปเจอดี เจอ
ไปบ้านร้างแห่งหนึ่งนะฮะแล้วเอาขวดเหล้าเนี่ยไปตั้งไว้กลางบ้าน
แล้วก็เอาแป้งเนี่ยโรยรอบ แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ใช่
เอาแป้งโรยหมดเลย

แล้ว แล้วเบียร์มันยุบ ยุบเห็นเห็นเลยครับยุบแบบเฮ้ย
คือคุณเหมือนกับเอาขวดเบียร์ไปเส้นหรือว่าอะไร

ถ้าดื่มก็คือวันนั้นเห็นว่าลดลงไป
ใช่วันแรกอะลดลงปุ๊บแบบ เฮ้ย บุหรี่ก็ลองแล้ว

เหล้าก็ลองแล้วอยากรู้ว่าเข้าไปยังไง

อยากรู้ว่าเข้าไปยังไงเอาแป้งโรยรอบเลย
เป็นรอยเหมือนนิ้วโป้งอะครับเดินอย่างเงี้ย เข้าไปหาขวด

แบบนิดเดียวไม่เยอะ อืมแล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกไหม

คุณเพิ่งจะลงภาพถ่ายภาพหนึ่งใหม่สมัยวัยรุ่นที่คุณเรียนหนังสืออยู่ใน ไอจี ครับ
ในภาพนั้นเนี่ยเห็นแล้วคุณบอกว่า
มีเงาลางๆอยู่ แล้วคุณบอกว่านั่นอ่าฮะ
เป็นเพื่อนของคุณที่เสียชีวิตไปแล้ว ใช่ผมว่าใช่
เพื่อนคนนี้เป็นอุบัติเหตุเสียแล้วอยู่ดีวันหนึ่งผมก็ไม่ไม่รู้ว่า
ผมถามคุณอารีอะคุณอารีว่าคุณอารีวันนี้วันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว

คือคนที่ผมนับถืออยู่ คนที่ผมนับถืออยู่ เขานับถืออยู่
คือ เป็นคนที่สื่อสารหรือว่ามีความ รู้ทางด้านไสยศาสตร์นะฮะของจริงอะ ใช่
ใช่ครับก็ในวันนี้ผมรู้สึกว่า ทำไมผมรู้สึกเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวเลย
ปกติถ้าอยู่คนเดียวยังอยู่อยู่กับอยู่กับกุมารหรืออยู่กับกับคนที่อยู่กับผมอะ
ผมจะรู้สึกว่าเขาอยู่แต่วันนี้รู้สึกแบบ
รู้สึกว่ามีคนแปลกมาอยู่กับเราอะครับ ผมก็โทรถามคุณอารีเออ
วันนี้ผมรู้สึกใครมาอยู่กับผมมันแปลกๆจังเลย
ทำไมแบบเขาก็แบบเออเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูก่อนอะไรเงี้ย
ผมก็บอก สักแป๊บนึงก็ เป็นเพื่อนเรา
ผมว่าเฮ้ย เพื่อนเราเขาเกิดอุบัติเหตุอะ แล้วเขาเสีย
ก็ยังนึกไม่ออกว่าใครสักแป๊บนึงเพื่อนในกลุ่ม
ในกลุ่มที่เรียนปวชกันส่งรูปมา

หลังจากที่โทรคุยคุณคุณ ไม่กี่นาทีเสร็จเพื่อน เขาอาจจะแบบจัด ไม่กี่นาที

ถ้านึกภาพถึงยมทูตนะครับจะมีคนหนึ่งที่ที่เดินที่
นั่นแหละนั่นแหละเขาเป็นคนนั้นอยู่แต่บอกเขาอยากอยากเหมือนแบบอยากมีพลังอยากมีอำนาจ

ใช่ก็แบบเหมือนแบบมาบอกเราเฮ้ยมึงทำบุญให้กูหน่อยดีเขาจะได้แบบมีพลัง
คือเพื่อนคนนี้ตายประมาณเกือบยี่สิบปีแล้ว รูปเดียวกันเนี่ย ฮะฮะ

เข้ามาไหมเข้ามาไหมหล่อนะหล่อนะ

ผมก็บอกว่าเนี่ยผมนี่อย่างนี้อย่างนี้
บอกแล้วเออแล้วเดี๋ยวไปชวนไปนัดทำบุญกันก็
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะนัดกันไป ทำบุญแบบทำบุญใหญ่ให้เพื่อนที่เสียไป อืม
เพราะมีเพื่อนเสียอยู่ประมาณ ที่เรียนเรื่องเดียวกันก็ เป็นสิบคน
นี่เพิ่งเริ่มต้นนะฮะ ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง สามสิบสอง